คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งสลดใจจริงฮะ
เด็กหญิงวัยสิบสามปีอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรำ
ถูกปู่เลี้ยงข่มขืนคนเดียวไม่พอนะคุณนะ
ปู่เลี้ยงยังพาหลานชายของปู่เลี้ยงอีกสามคนมาข่มขืนเธอ
ปีมาราทอนเธอโดนแบบนี้จนต้องร้องไห้
บอกคุณแม่บอกคุณย่าบอกคุณครู
ช่วงแรกนะคุณครูก็ไม่เชื่อเธอ
คุณย่าก็ไม่เชื่อและตีเธอ

ท้ายที่สุดแม่เสียใจมากที่ปล่อยให้ลูก
เจอกับเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้มาต่อเนื่องยาวนานนะฮะ
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่บุรีรำ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพนดินแดงนะฮะ
โดยระบุว่าถูกนายยงอายุหกสิบเก้าปีปู่เลี้ยง
ซึ่งเป็นสามีใหม่ของย่าคมขืนตั้งแต่ปสี่
และยังให้เยาวชนชายอีกสามคนที่นับถือกันเป็นหลานของปู่เลี้ยง
มารุมข่มขืนต่อคุณคิดดูเธออยู่ปสี่เองตอนนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลลำนางกรองอำเภอโนนดินแดงนะฮะ
กับสามีแยกทางกันตั้งแต่ลูกสาวยังเล็ก
ย่าเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูลูกสาวของเธอต่อมาย่าก็มีสามีใหม่
ก็คือนายยงคนก่อเหตุนะครับโดยในบ้านจะมีย่ามีปู่เลี้ยง
มีลูกสาวเธอแล้วก็หลานชายตัวน้อยอีกสองคน
ไปทำงานที่อื่นนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ลูกสาวไลน์มาบอกแม่นะว่าถูกปู่ข่มขืน
ลูกสาวไปบอกพ่อแต่พ่อก็ตอบกลับลูกสาวว่าเลยไหม
ไร้สาระมีหนำซ้ำย่าพอรู้เรื่องนี้เพิกเฉยไม่สนใจ

ทีนี้เด็กไปบอกครูครูก็ไม่สนใจไม่เชื่อเหมือนกันนะครับ
ทีนี้แม่บอกโอ้โหตอนนั้นแม่นะก็สองจิตสองใจลูกโดนจริงหรือเปล่า
พอมารู้ว่าลูกโดนจริงเนี่ยเพราะว่าคือคุยกับลูกบ่อยครั้ง
สงสารลูกมากฮะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ทีนี้ญาติของแม่เด็กเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวที่ได้รับฟังมานั้น
มันเจ็บปวดเกินกว่าที่เด็กหญิงแค่สิบสามขวบจะรับไหวนะ
เด็กน่าจะทรมานพยายามโทรมาขอความช่วยเหลือเกือบทุกช่องทางแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยที่บ้านของเด็ก

แล้วเขาเคยข่มขู่แม่ของเด็กไว้แล้วบอกห้ามใครเข้ามายุ่งไม่ให้มาเหยียบบ้านนี้
คุณผู้ชมฮะทีนี้พอจะเข้าไปเข้าไม่ได้ก็เลยปรึกษาตำรวจสพนดินแดงนะฮะ
แต่กลับได้รับคำตอบจากตำรวจบอกว่าให้ไปปรึกษาฝ่ายปกครอง
นี่ก็ช้ำใจอีกนะฮะกว่าจะเข้าไปช่วยเหลือเด็กหรือว่าเด็กหญิงบีได้นะฮะ

ฟังเสียงญาติของเด็กหญิงบีหน่อยนะฮะญาติฝั่งแม่นะฮะ ปู่จะข่มขืนหนูอีกแล้ว หนูไปบอกย่า ย่าก็ตีหนู แม่มาช่วยหนูหน่อยแล้วก็มีเสียงร้องโหยหวนมากสะอึกสะอื้นเลยครับ ข่มขืนไม่กี่ครั้งก็ประมาณ
สิบครั้ง ประมาณสิบครั้งแล้วเขาก็ สิบครั้งแล้วใครทำหนูบ้างบอกสิลูก ชื่อ
อย่างนี้ก็เป็นผู้ชายเพิ่มมาอีกสามคน ครับมันก็เป็นสี่คน
แล้วก็ข่มขืนเพื่อนหนูด้วย ทีนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าคำว่าข่มขืนนี่
แล้วเข้าไปเขาถูแล้วหนูเจ็บไหมเจ็บ
นี่ฮะสิ่งที่ญาติคุยกับเด็กนะคุณ
ทีนี้ตำรวจเรียกใครมาสอบฮะ

เอามาสอบแต่เขาปฏิเสธอ้างไม่เคยข่มขืนหลาน

เขาบอกแบบนี้เขาเล่าด้วยท่าทางแบบนี้เลยนะฮะ
บอกว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ลักษณะอันหนึ่ง
จะเข้าประชิดตัวหลานสาวเพราะอะไร
หลานสาวมีโทรศัพท์อยู่ในตัวนะ
ปู่เลี้ยงก็จะเข้าไปเอาแค่โทรศัพท์ในตัวหลานสาวก็เข้าไป
เหมือนกอดหลานสาวแบบอย่างนี้จะล้วง
จะล้วงหยิบโทรศัพท์ที่ตัวสมมุตินี่เป็นตัวหลังนะ
หยิบโทรศัพท์ไม่ได้เข้าไปจะข่มขืน
เขาบอกแบบนี้บอกว่าเด็กเข้าใจผิด
นี่ฮะปู่เลี้ยงบอกแบบนี้นะฮะ
เลี้ยงบอกว่าที่ต้องไปเอาโทรศัพท์จากหลานสาว
เพราะหลานสาวแอบเอาไป
ดังนั้นก็เลยต้องไปค้นตัวค้นหาโทรศัพท์จากหลาน

แต่ว่าหลานถ้าเกิดว่าไปตรวจร่างกายแล้ว
ต้องให้หมอบอกนะว่ามันมีร่องรอยการข่มขืนไหม
ค้นโทรศัพท์จะมีร่องรอยการข่มขืนไหมคุณ นั่นสิฮะ

ไม่ใช่กอดมันจะไปหาโทรศัพท์มือถือ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องจำนวนด้วยหลักฐานนะ

แต่ตำรวจจะเรียกคนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
รวมถึงเด็กที่ต้องสอบปากคำกับสหวิชาชีพด้วย

ตำรวจตั้งข้อหากับนายยงปู่เลี้ยงแล้วนะ

แล้วก็ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองเรียบร้อยแล้ว
ค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
และจะมีการเรียกเยาวชนชายอีกสามคน
ที่ร่วมกับปู่เลี้ยงในการก่อเหตุข่มขืนเนี่ย
มาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพภายในวันนี้

แต่ทีนี้ก็รอให้ตำรวจสรุปคดีนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ